ก็อย่างหนึ่งคุณผู้ชม เรื่องของมูเตลูก็อย่างหนึ่ง แต่ถ้ามัดสองอย่างมารวมกันบอกเลยว่ามันมีแต่คำว่าปังปังปังปังเหมือนใคร ปังเหมือนพี่แคนดี้รากแก่นค่ะ อย่างที่รู้กันดีนะคุณผู้ชมค่ะว่าพี่แคนดี้เนี่ยถือว่าเป็นนักร้องสายมูตัวแม่คนหนึ่งของวงการบันเทิงบ้านเราเลย ทีนี้จับพลัดจับผลูอยากแบ่งค่ะ อืม ปันพลัง
เป็นเจ้าแม่กระเป๋าหมู่ค่ะงานแบบนี้พี่แคนดี้ยืนยันนะคะว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ไม่ใช่จะให้งมงายหวังรอลาบผลโดยที่ไม่ทำมาหากินนะคะที่ทำกระเป๋ามาทำพิธีเนี่ย
เพื่อส่งพลังบวกพลังบุญให้กับคนที่เขามีความเชื่อความศรัทธา แต่ที่สุดแล้วเราเองก็ต้องทำมาหากิน
แล้วก็หาโอกาสทำบุญด้วยเดี๋ยวไปฟังเสียงพี่แคนดี้กันหน่อยค่ะ
ก็คือใส่พุทธคุณนะคะก็คือมีการบวงสรวงเชิญเทพใส่พุทธคุณเนี่ยลงไปในกระเป๋า
ค่ะ แล้วให้กระเป๋าเนี่ยเป็นเหมือนเครื่องรางของขลัง
ถ้าหลายหลายคนนะคะที่ได้ก็แล้วแต่ต้องปฏิบัติด้วยนะสำคัญคือต้องปฏิบัติดีด้วยนะ
เราก็ต้องทำงานไม่ใช่นั่งเฉยๆแล้วได้เงิน ไม่ใช่ว่านั่งอยู่เฉยๆแล้วจะได้เงินนะ
ถูกของพี่เขานะ กิน ค่ะซึ่งพี่แคนดี้เล่าให้ฟังนะคะคือคนเนี่ยอุดหนุนไป
ปรากฏว่าก็ถูกลอตเตอรี่ค่ะคือมันเหมือนเงินเนี่ยมันโกยเข้ากระเป๋าที่แบบทำพิธีมูเนี่ยค่ะ